จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพักผ่อนกันแบบสบาย

ของครอบครัวของโค้ชซิโก้
คือยังไงทุกวันต้องมีกับครอบครัว

เป็นทั้งคุณพ่อเป็นทั้งมีบทบาทหน้าที่การงาน

เราจัดสรรเวลาแบ่งเวลาทุกอย่างมันสำเร็จได้อยู่แล้ว
ที่บอกว่าไม่มีเวลาไม่จริงใช่ไหม ไม่ใช่เราไม่ให้เวลามากกว่า
เสนาหอยที่มานะครับ
ท่าดีใจตีรังกานะครับ ครับผม
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มในรายการ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ฮะรายการเชียร์บอลไทยครับ

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ

ฟุตบอล ทีมชาติไทยนะฮะแบบ
มองข้ามจากวัดอรุณก็ข้ามเรือมาฮะนิดเดียวเอง
ข้ามแม่น้ำเจ้าพญามาก็มาเจอร้านนี้

แน่นอนเดี๋ยวผมจะพาคุณเนี่ยไปนั่งทานข้าวอร่อย

ชีวิตไลฟ์สไตล์ครอบครัวคุณพ่อลูกสาม

ภรรยาหนึ่ง อยากมีไหม ครับผม ครับ และในวันนี้
มีเพื่อนดาราที่ชอบฟุตบอลเนี่ยหลงไหล

ผมกับโค้ชโก้จะอยู่ที่นี่นะครับนะฮะ
ก่อนอื่นเราไปนั่งหาที่สวยตามมาเลยครับ

ก่อนที่สองพิธีกรรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีในวันนี้

ที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
เริ่มจากข่าวแรกกับการรายงานตัวเข้าแคมป์ทีมชาติไทย

ที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่

ได้เข้ามารายงานตัวเรียบร้อยแล้ว

ที่ได้ขอถอนตัวหลังจากมีอาการบาดเจ็บ

ได้หารือกันว่าจะไม่เรียกนักเตะคนใด
เข้ามาเสริมทัพแทนที่ประการหลังคนนี้

กำชับนักเตะทุกคนให้มีสมาธิในการซ้อม
ก่อนลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ในสองนัดข้างหน้าที่จะเปิดบ้านพบกับ
ซาอุดีอาราเบีย และบุกไปเยือนญี่ปุ่น
ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ตามลำดับ

คนไหนมีบาดเจ็บมีตึง
เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ซึ่งล่าสุดทางด้านโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เผยว่าได้มีโอกาสร่วมประชุมกับทีมงานเทคนิค

ที่นำโดยโค้ดเห่งวิทยาลาวหกุล
เพื่อศึกษาสไตล์การเล่นของทีมชาติซาอุดีอาราเบีย

จำเป็นต้องเล่นในรูปแบบเกมที่รัดกลุ่มมากที่สุด
และหวังว่าผลงานที่ออกมา
จะเป็นที่พอใจแก่คนไทยทุกคน

ส่งแรงใจให้นักเตะทีมชาติไทยทุกคน

และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวรอบสนามฟุตบอลไทย
ที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา

สองพิธีกรรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้

จนมาคลิกตอนที่ ไปที่อังกฤษ